อีกหนึ่งเหตุการณ์รถชนเหมือนกันที่ชนบุรีค่ะ
ผู้เคราะห์ร้ายเป็นพนักงานกวาดถนนนะคะ

มีผู้ชายคนนึงซิ่งรถเก่งมาเขาใช้คำนี้นะ
รถเก่งมาเร็วมากพุ่งชนเขาอย่างจัง
พุ่งชนเขาไม่พอขับหนีไปไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตร

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเขาไม่รู้ว่าเขาชนคน
นี่ค่ะเป็นวินาทีที่กู้ภัยกำลังพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
นายสำรานกลิ่นแก้ววัยห้าสิบสองปี
พนักงานกวาดขยะเทศบาลเมืองชนบุรีนะคะ
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้

ญาติญาติและครอบครัวรวมถึงเพื่อนเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจกับความสูญเสียในครั้งนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายรถมือสองริมถนนสุขุมวิทย์
ขาเข้าเมืองชนบุรีที่ตำบลบางปลาสร้อยนะคะ
ตำรวจพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรม
ไปถึงเนี่ยเห็นร่างนายสำรานนอนแน่นิ่ง
หายใจโรยรินขาซ้ายหักศีรษะแตกเป็นแผลชะกัน
แล้วก็มีเหล็กแผงกั้นร้านรถมือสองพังเสียหายอยู่ใกล้
เลือดเนี่ยสาดกระเด็นเต็มรถไปหมดเลยค่ะ

บาดแผลสาหัสมากนะคะสุดท้ายเสียชีวิต
ห่างไปเล็กน้อยก็ยังเจออุปกรณ์ทำงานนะคะ
ไม้กวาดที่เก็บขยะกระเด็นกระจายตกอยู่แบบนี้ค่ะ
ตำรวจต้องติดตามคุณ
เพราะว่าคนก่อเหตุไม่อยู่ตรงนั้น
ทะเบียนงองูยอยักษ์เก้าหนึ่งสองแปดชนบุรี
สภาพหน้ารถด้านซ้ายคุณผู้ชมดู
รู้เลยว่าต้องไปชนอะไรมาเพราะกันชนมันหลุดออกมาขนาดนั้นนะคะ
ล้อหน้าซ้ายยางก็แตกด้วยแถมกระจกคือ

คุณจะบอกว่า ไม่รู้ว่าชนคนก็ กระไรอยู่เนาะ ครับ
คนขับคือนายอภินันกระแสชนอายุยี่สิบแปดปี

เขาขับรถมาแล้วพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย

ได้ยินเสียงดังปั้งเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าชนอะไร

ก็เลยรถเนี่ยมันเหมือนวิ่งต่อไป

ไกลจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร

แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ตำรวจก็คุมตัวไปสพเมืองชนบุรีนะคะ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วปรากฏว่า

ก็คือไม่มีแอลกอฮอลในร่างกายนะคะ
นายอภินันเองก็รู้สึกเสียใจนะคะ
ก็มีการไหว้ขอโทษผู้เสียชีวิต

เขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงว่าเขาชนคน
เขาคิดว่าเขาชนกับขอบฟุตปาด

และดูแลกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น

แต่ก็อย่างที่ผลการตรวจแอลกอฮอลออกมานั่นแหละ

เนี่ยค่ะเขาก็ยกมือไหว้กลับขอโทษนะคะ

ถูกนำไปเก็บไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรี
รอญาติมารับบำเพ็ญกุศลต่อไปแล้วนะคะ